โดยทั่วไปแล้วของเล่นพื้นบ้านจะสามารถแบ่งประเภทได้จากลักษณะของการเล่น
เช่น ของเล่นประเภทที่เล่นได้ในที่ร่ม และของเล่นประเภทที่เล่นได้กลางแจ้ง
นอกจากนี้แล้วยังสามารถแบ่งของเล่นได้จากลักษณะของการเล่นในรูปแบบต่าง
เช่น ของเล่นประเภทหมุนเป็นของเล่นประเภทฝึกทักษะการรักษาสมดุลอย่างลูกข่าง
ของเล่นประเภททำให้เกิดเสียง ซึ่งของเล่นประเภทนี้เด็กๆให้ความสนใจเพราะจะช่วยสร้างสีสันการเล่นให้สนุกมากขึ้น
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน